คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
อี พี ที่ พิเศษ อี พี ที่พิเศษเพราะว่าทีมที่เราจะพูดถึงนี่โคตรพิเศษ อี พี ที่พิเศษ
ครับแล้วไม่ธรรมดาผมยังชวน ครับ อีกหนึ่งคนพิเศษ
นั่นเป็นครั้งแรกที่ Extra Time มีแขกรับเชิญ นะ ใช่

แล้วก็พี่บอยแล้ว ยังมีใครพี่บอยแนะนำ ครับ
คนนี้เป็นบอกกฝั่งการเมืองโต๊ะไทยรัฐพลัส

เขาสถาปนาความเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างเข้าเส้น
นี่คุณสปอยแล้วนะว่าว่าเราจะพูดถึงลิเวอร์พูล

พี่ตุ่นเป็นเป็นบกฝั่งสังคมการเมือง ของไทยรัฐ พลัส นะครับใช่แล้วครับ
ก็เป็นเป็นแฟนบอลเดนตายของลิเวอร์พูลเหมือนกัน
ครับเช่นเดียวกับการเป็นแฟนบอลเดนตายของวงการการเมือง

พูดถึงเรื่องการเมืองเพราะเรายังอยากให้รายการนี้สมูทไปต่อง่าย

พูดถึงแค่แค่พูดถึงลิเวอร์พูลเราก็คิดว่าน่าจะทัวร์ลงเยอะแล้วล่ะ

อยากให้พี่ตุ๋นเขา พูดอะไรสักหน่อยไหมแนะนำตัวนิดนึง
แนะนำตัวหน่อยได้ว่าเป็นแบบ แฟนบอลลิเวอร์พูลตั้งแต่ยังไงเอาอะไร ดีครับ
ก็ พูดถึงในมุมของแฟนบอลลิเวอร์พูลเนาะในฐานะของคนที่แบบว่า อายุประมาณแบบสี่สิบกว่าๆอะไรเงี้ยมันก็ จะต้องเชียร์ลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ตอน อืม

ฮาวตันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในล้ำลึกเป็นไง ล้ำลึกล้ำ ลึก ก่อนที่จะมาสู่ยุคของ Spice Boy
ชุดสูทขาว สูทขาว ผู้น่าหมั่นไส้ผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลผมยังหมั่นไส้เลย ใช่

น้ำหมั่นไส้อะทีนี้ถามพี่ตุ่นว่าแล้วพี่ตุ่นมีนักเตะในดวงใจ
นักเตะที่เชียร์ที่ชอบมากๆคือใครก่อน
ถ้าเป็นยุคหลังๆก็ ชอบ character แบบสตีเวนเจอราร์ดนะ อืม อ่า
คือจริงๆแล้วอะตอนที่เจอราร์ด เดบิวต์กับลิเวอร์พูลแรกๆอะ
เขาลงมาในฐานะที่แบบว่าเหมือนเป็นกองกลางกึ่งกึ่งตัวรับ
แล้วก็แบบ ถูกโยกลง ไปเล่นแบ็คเนาะ ครับอ่าใช่ใช่ แบ็ค ขวาอือฮึ
แต่ว่าโดย charisma และ character ของเขา
อะมัน สามารถทำให้ทำให้เขา ครับ
ทีแรกเขาอาจจะไม่ใช่คนที่มีความสามารถเก่งกา
ถึงขนาดแบกทีมได้ขนาดนั้น
แต่ว่าโดย character และความเป็นผู้นำของเขาอะ
มันเป็นสิ่งที่ คือพอพูดแล้วอะมันก็จะเปรียบเทียบกับกัปตันคนอื่นๆ
ที่ลิเวอร์พูลเคยมีในยุคหลัง
เจอราชเป็นกัปตันที่ดีมาก

เดี๋ยวนะคือถ้าบอกว่ายุคหลังเป็นเจอหลาด
แปลว่าต้องมีแบบตลอดกาลในใจถูกป่ะ
ถ้าตลอดการ โหความรู้มันก็ไม่ได้แม่นยำขนาดนั้นนะ
มันเป็นแบบยุคเก่าๆที่แบบก่อนก่อนเราจะเกิดอะไรเงี้ยคือ
ไม่ไม่ เอาเอาแค่แบบที่ที่ชอบอะคือ

เราก็ไม่ได้แบบว่าแม่นยำถึงขนาดลง detail ขนาดนั้นไง

แล้วก็ดูแบบ โอ้ยคนนู้นคนนี้มันเลี้ยงดีจังโว้ยอะไรเงี้ย อือฮึ
ครับ เครื่องจักรสีแดงทำงานอย่างไรอะไรเงี้ยอืม
สมัยก่อนเราก็เห็น เอ่อ กัปตันทีมอย่างเจมี่เรดแนปบ้าง
เห็น มาร์คไกรท์เป็นกัปตันทีมบ้าง อืม
แต่ส่วนตัวเวลาเราชื่นชอบกัปตันทีมคนไหนอะเราจะชอบที่เขาเป็นคนพูด
เป็นคนพูดเยอะๆในสนามอะครับ
อือฮึ เวลาเราย้อนกลับไปดูเนี่ยพวกกัปตันทีมคนก่อนๆที่เอ่ยชื่อมาเมื่อกี้
เขาจะไม่ใช่เป็นนักพูด เขา จะไม่ใช่คนที่วิ่งเข้าไป ชาร์จ อืม อืม อ่า
เวลามีเหตุการณ์เกิดขึ้นแต่ว่าเจอราร์ดไม่ใช่อย่างนั้น
เจอราร์ดเป็นคนตะโกนและวิ่งไปอยู่ในที่เกิดเหตุเสมอๆอะไรเงี้ยครับ อืม

ด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออเขาเขาเขาเป็นนักเตะที่ทรงคุณค่ามากๆสำหรับลิเวอร์พูล

อันนั้นคือแบบโหโคตรได้ใจ แล้วก็แต่มาจบที่ลื่นนะปีนั้นก็เลยเจ็บจะเท่อยู่แล้ว อืม
อันนั้นแน่นอนอันนั้นแข็งแกร่งมาก
พอพูดถึงเจอราดอะมันแบบ มันเป็น iconic ของจะบอกว่า
ทั้งก่อนอีกนะยุคพี่ตุ่นพี่ตุ่นพี่ตุ่นดูบอลมาก่อน
ก็น่าจะก่อนเราแบบสองสามปีอะ พี่บอยคือก่อนผมสองสามปี อืม
เราก็ยังรู้สึกว่าไม่มีใครนะก่อนหน้าที่จะเป็นเจอหลาร์ด

คือมันมีไหมมันมีแหละแต่ว่ามันจะถึงที่แบบ

มันมีคนที่เป็นเป็นลูกหม้อลิเวอร์พูลเยอะ

ซึ่งผมพูดตรงว่า บทเจอหลาดยังนึกไม่ออก

แต่ว่า ก็ยังไม่กล้าพูดนะ

ไม่ต้องซื้อแล้วไม่จำเป็นนะครับ อะแล้ว
ทำไมเราถึงมาพูดเรื่องนี้วันนี้
จริงก็ต้องบอกว่าซีซั่นสองพันยี่สิบสอง
สาม เป็นซีซั่นที่ ลิเวอร์พูลทำผลงานได้ย่ำแย่

ว่าปฏิทินจะเปลี่ยนมาเป็นสองพันยี่สิบสามแล้วผลงานจนถึงที่เราอัดตอนเนี้ย

ก็ยังคือคือจะบอกว่า กลับเข้าสู่ฟอร์ม ก่อนหน้านี้แล้วกัน
คือมันดูมันดูเป็นลิเวอร์พูลยุคที่ยังไม่ได้พัฒนา

แต่อีพีนี้ เราพูดถึงปรับเปลี่ยนไม่เยอะเหมือนกัน
แต่ ผลงานมันคนละแบบ ปีที่แล้วมึงลุ้นสี่แชมป์อะ
ปีนี้แบบอะว่าว่าตรงแทบจะไม่มีลุ้นแชมป์แล้วด้วยซ้ำ
ผลอๆ top four นี่ยัง ลำบากเลย ใช่

ซึ่งอะเมื่อกี้ก่อน ก่อนเข้ามาเนี่ย ผมก็ spoil ไปแล้วกับกับทั้งสองคนว่าครับ
มันส่งผลหรือเปล่าไม่รู้ว่าพี่ตุ๋นคิดเห็นยังไง
ถ้าโดยมุมมองส่วนตัวเนาะเราจะชอบจังหวะที่เขาเก็บบอลไว้กับตัว
แล้วเขาพยายามจะเลี้ยงจี้เข้าไปหากองหลัง
ซึ่งอยู่ทางทางทางฝั่งซ้ายของเกมรุกอะ
แล้วมันจะทำให้เอ่อ ตัวผู้เล่นในแนวรับของทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ย
เกินหนึ่งคนที่ต้องวิ่งเข้าไปหาเขา อืม
แล้วมันจะสร้างปัญหาปั่นป่วนให้กับแนวรับมาก
แม้ว่าบางครั้งเนี่ยเขาจะไม่ได้เลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้ในตรง นั้นก็เถอะ ใช่ใช่
แต่ว่ามันจะมีคนมากกว่าสองคนน่ะที่วิ่งไปหาเขา
แล้วก็เขาก็จะปาดบอลเข้ากลางให้ใครสักคนหนึ่ง เข้าไปชาร์จได้ อืม
แล้วเรารู้สึกว่าสิ่งนี้ที่ทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลในช่วงที่มาเน่อยู่เนี่ยอันตราย อืม
แล้วตอนนี้มันไม่มีผู้เล่นที่ยืนอยู่อยู่ตรงนั้น
คือมันอาจจะมีการเข้ามาของหลุยส์ดิอาซหรือว่าคนอื่น
แต่ว่า อืมรู้สึกว่ามาเน่เนี่ยก็ยังไม่ใช่คนที่มาที่หาใครมาแทนที่ ได้ง่ายๆเหมือนกันนะ อืม

ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้นัดแนะนะผมไม่
ผมสาบานว่าผมไม่เคยคุยเรื่องนี้กับพี่ตุ่น
แล้วผมอะพูดเรื่องนี้ไปก่อนแล้วด้วยว่า
จริงอะมาเน่ ผมว่าผมใช้คำว่ามาเน่เพลสฉลาดที่สุด ในใน ในในสามเกมลุกตอนนั้น อืม สามเกมลุก
คือมาเน่วิ่งทีเดียวเขากินตัวได้เยอะ เหมือนที่พี่ตุ่นพูดเขาอาจจะไม่ได้เลี้ยงเยอะ อืม
แต่การวิ่งของเขามันทำให้กองหลังเนี่ย โดนเหมือนโดนกินตัวไปสองเผลอสามตัวด้วยซ้ำ
แต่ดีอาร์สเนี่ยตอนเข้ามาแทนเนี่ยเขาเร็วจริงเขาขยันจริงแต่เขาวิ่งตัวต่อตัวไง
เพราะสุดท้ายมัน แล้วบอลสมัยนี้มันบิวอัพจากหลังซะส่วนใหญ่
ถ้าหน้าทำได้แบบเดิมคือมีมาเน่อยู่เนี่ยกลางจะเล่นง่ายขึ้น
จริงอย่าง ซึ่งมีผลไงสำหรับสำหรับผมนะ
จริงอย่างดีอาร์คยังมีปัญหาในสนามนิดนึงก็คือเรื่องการสื่อสารเพื่อนร่วมทีม

คือนักเตะที่ ไม่ได้ถนัดภาษาอังกฤษอะในในในสนามอะมันต้องผ่านหลายหลายหลายช็อตนะหลายคนอะ
แล้วเหมือนอย่างเจอเก้นคล็อปเองก็เคยบอกว่า เขาพยายามจะจะสื่อสารกับหลุยส์ ดิอาซก็ยังสื่อสารค่อนข้างยากอยู่
ต้องผ่านหลาย หลายตัวแปรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ผมเสริม การขาดหายไปของมาเน่นิดนึงก็คือว่าในมุมมองผมนี่แบบไม่ได้เชียร์ลิเวอร์พูลแล้วเป็นกองแช่งด้วยซ้ำก็คือว่า

แล้วทีนี้ทีมก็ไปซื้อกองหน้าคนใหม่มาก็คือดาวินนูนเยส
แล้วพอ ตัวนูนเยสเข้ามาเนี่ยมันก็มีปัญหาตรงที่ว่า
เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดจะต้อง เรียนรู้วิธีการเล่นใหม่ของดาวินนูนเยส อ่า
มันทำให้เชฟองค์รวมในการเล่นมันเปลี่ยนไป
แล้วแบบเพื่อนร่วมทีมอาจจะต้องเรียกว่าไงดีต้องเรียนรู้วิธีการเล่นของนูนเยสใหม่อะ

ใช่โดยเฉพาะพวกสามเกมลุกอะคือต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลยว่าไอ้นูนเจสมันเล่นยังไง
แล้วแบบตัวของนูนเยสอะ มันทำให้การเข้ามามันทำให้แบบ เชฟการเล่นหน้าสามที่เคยคุ้นคุ้นเคยคุ้นชินอะมันเปลี่ยนไปเยอะ มาก อืม
ช่วงปีที่ ลิเวอร์พูล peak ๆเนี่ย ลิเวอร์พูลโตมาจากสิ่งที่เรียกว่าเกมรุกอะไอ ไอคำ อืม

จะมีช่วงต้นซีซั่นไงที่แบบ ยิงสี่ลูก จ่าย เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม อืมอืม
เนี่ยก็พอรูปแบบเกมรุกมันเปลี่ยนไปมีหน้าเป้าโผล่มา
คือมันคือมันก็ไม่ใช่แค่แบบว่าเอ่อตัวรุกทั้งสองข้างต้องปรับตัวหรอก
มันกลายเป็นทั้งทีมอะต้องปรับตัว ใช่
ว่าเราจะมีวิธีการเข้าทำแบบไหนมันคงไม่ใช่วิธีการแบบเดิมแล้วล่ะ
ใช่เพราะแต่เดิมลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่บายพาสกองกลางอะ
แต่ว่าพอมันมีกองหน้าเป้าอะฟุตบอลมันต้องเปลี่ยนไป

คือมันก็เป็นเหตุผลคล้ายๆกับที่เล่าไปเมื่อกี้แหละครับ
คือพอเวลาเขาเข้ามาในทีมในฐานะหน้าเป้าเนี่ย
มัน พึ่งพาคนอื่นเยอะเหมือนกันนะ
เอียนรัช ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ เอมิลเฮสกี เออซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้มันคือนานมากแล้ว อืม
อืมอืม อืม แล้วระบบของลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนั้นมันก็ไม่ใช่อย่างนี้ไง
ใช่ ใช่ ใช่ อืม แต่ ตอนนี้เนื่องจากไอ้ตัวรุกเนี่ยมันเป็นตัวรุกแบบอื่นคนที่จะไปช่วยสร้างสรรค์หรือว่าป้อนบอลให้นูนเยสเนี่ย มันก็ ไม่ได้มี
มากมายขนาดนั้นลอง คุณลองนึกภาพว่าซาร่าหลุดแบบ อืม
แต่แต่กำลังจะมองว่าจริงๆดาร์วินนูนเยสเขาไม่ได้ ไม่ได้ห่วยนะในมุมผม ใช่ใช่เราก็คิดว่าเขาไม่ได้ห่วยเพียงแต่ว่าโดยระบบทีมอะ

โอเคเรื่องยิงประตูมันเป็นหน้าที่ของกองหน้าเนอะ

ก็ใช้คำว่าเล่นดีเล่นกับทีมได้ดี

คือผมว่าผมก็ไม่ได้ดูบ่อยหรอก
แต่ผมรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ห่วงบอลขนาดนั้นอะ

แล้วก็ยิ่งแบบจังหวะที่แบบมันมันเหลือแค่ประตูกับลูกบอลน่ะ
มันก็ต้องเป็นประตูป่ะใช่ไหม
ใช่แล้ว พอเวลาผ่านไปสิ่งเหล่านั้นมันไม่เกิดขึ้นอะมัน

ผมกลับมองเลยไปอีกนิดนึงว่า
ที่ผมเห็นหลายครั้งในฤดูการเนี่ย
คือการเล่นออกไปทางปีกของเขาอะ

การไปเล่นริมเส้นการไปกระชากบอล

ดูแล้วเป็นประโยชน์กับการยิงของเขา

ไปซ้อมยิงก่อนแล้วสิ่งที่ทำอยู่แล้วอะดี

ซึ่งเผลออันนี้ผมกำลังคิดพอพูดถึงเมื่อกี้พยายามจะลิงก์กลับไปว่า
สิ่งที่มาเน่เคยทำไว้อะ

ด้วยตัวใหญ่ด้วยความเร็ว ด้วยด้วย

ผมว่าเขาสามารถทำแบบมาเน่ได้

แต่รู้สึกว่าเนี่ยพอจะพอจะทดแทนตรงนั้นได้

รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับกับนักเตะคนนี้
ที่เพิ่งย้ายมาแบบทั้งที่ก็ไม่ได้มีข่าวอะไร

คิดเหมือนกันคือได้มาก็โอเคก็เป็นตัวเลือกในแดนหน้า
แต่ว่าเฮ้ยกองหน้ามึงไม่ได้ขาดขนาดนั้น

ดูซานวาลาโฮวิช เอ่อ วิกเตอร์โอชิเมน อืม เวคฮอส
อ่าใช่อันนั้นคือเป็นกองหน้าตัวเป้าไง

เพราะจริงอันนี้ถ้าดูจาก เขาเรียกว่าไงดีนักข่าวแบบเทียร์แบบต้นเทียร์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอถึงสุดท้ายลิเวอร์พูลปาดเขาก็เลยเหมือนจะปล่อยผ่านอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งผมว่าในในมุมผมผมรู้สึกว่าเออมีก็ดีแต่มึงขาดกองกลาง แล้วแล้วซื้อมาเนี่ย เออ
แล้ว นี่คือสิ่งที่สิ่งที่อยากจะบอกว่าแบบเฮ้ยมึงมึงซื้อทำไมก็ในเมื่อมึงไม่ได้ขาด
เล่นอย่างเทพไม่รู้พี่ตุ่นว่าไง กับกักโป
กี่สิบแมตช์ผ่านไปเทพอยู่หนึ่งแมตช์ ให้อภัย ทันที มงทำประตูได้ด้วยนะเฟ้ย เอาอย่างน้อยคุยได้ไง หนึ่งร้ เออ
กัก โปเหรอ เราคิดว่า เออมันก็ไม่ได้น่าเกลียดที่ซื้อกักโปมา อ๋อฮะ
แต่ว่าถ้ามองโดยส่วนประกอบของทีมแล้วก็การลงทุนน่ะ
มันน่าจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นมากกว่านี้ไง เพราะว่าถ้าจับแนวรุกคนอื่นๆมาวางเรียงกันเนี่ยมันเยอะมากนะ อืม
แล้วก็ที่มีข่าวสัญญาเอ้ยมีข่าวว่าจะต่อสัญญากับเฟอร์มิโน่ต่อด้วย มันเยอะอืม
ซึ่งเฟอร์มิโน่เนี่ยถ้าเขาไม่เจ็บเขาก็เป็นผู้เล่นที่มีประโยชน์ต่อที มาก ๆ มากๆ อุ้ย มากมาก มาก
อาจจะมากกว่าโจต้าด้วยซ้ำแล้วเราก็ยังไม่นับอีกนะว่ามีโจต้าที่ยังเจ็บอยู่ ใช่
คือคือซื้อกักโปเนี่ย ซื้อหมอไหม
สร้างทีมแพทย์ใหม่อะไรอย่างเงี้ย ซื้อหมอไหม
แต่ปัญหานักเตะลิเวอร์พูลเจ็บมันหลังๆมันเริ่มมันเริ่มเยอะขึ้นนะ
เพราะฉะนั้นมันมันจะเข้าไปอีกเรื่องต่อไปอะเราเราเลิกพูดถึงกักโป
เดี๋ยวผมขอเพิ่มกั๊กโบยนิดนึงอันนี้อันนี้เสริมเสริมคือคืออย่างน้อยๆอะ
โอเคผมเห็นด้วยกับในเซนส์ที่ว่า มันไม่จำเป็นต้องซื้อตอนนี้ก็ได้
แต่อย่างน้อยคือมันอาจจะส่งผลในเชิงจิตวิทยาที่ดี
ก็คือทำให้บรรยากาศในห้องแต่งตัวมันสดชื่นขึ้นมันมีอะไรใหม่ใหม่
มันมีการรีเฟรชบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้ อ่า
ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ ครับ อ๋อกลับอีกอย่างหนึ่ง
เรามองว่าเขาอาจจะมองข้ามช็อตไปเผื่อปีสองปีข้างหน้า ซึ่ง เป็นไปได้
อาจจะเป็นปีต่อปีหรือไม่ก็สองปีแล้วก็ ซาร่า สองปีบวกหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็ ก็ก็ลองคิดเผื่อๆเอาไว้ว่า
ศูนย์หน้าอายุน้อยเนี่ยที่ซื้อเข้ามา

แต่ว่ามันเป็นถนัดตัวริมเส้นเหมือนกันอะไรเงี้ย อืม ใช่เห็น ใช่ใช่ อืม
พี่พี่ตุ๋นพูดถึงการ การเตรียมเตรียมทีมระยะ ยาว อืม
ทีนี้เรากำลังมองว่าอีกหนึ่งปัญหาแล้วกัน
ประเด็นแรกคือกองกลางที่อายุเยอะมาก
จริงไม่ใช่แค่กองกลางนะทุกตำแหน่ง

แต่ว่าถ้าพี่ไปดูนักเตะแบบเบอร์จีฟันไดสามสิบเท่าไหร่
ถ้าเรามองอย่างนี้ที่ที่จะบอกคือกองหลังอะ
กองกลางลิเวอร์พูลในตลอด สามสี่ ปีมาเนี้ย ซื้อคนเดียวถ้วน อืม
หมายถึงแบบกองกลางที่ซื้อมาซื้อมาเผื่อ แต่นั่นแหละคือคือเราลองดูว่าสี่ปีมาแล้วนะเว้ย
มันเหมือนจะมาปั้นแหละแต่มันยังไม่พอสำหรับสำหรับเรา
เออเราว่ามันต้องมีตัวที่แบบ เป็นตัวคาดหวัง
ทีมบ้าอะไรสี่ปีมึงไม่ซื้อกองกลางเลยอะ
แล้วพอพอพอมาปีนี้โอเคกองกลางอายุมากขึ้นแล้วแก่กันหมด
ยังเจ็บไปด้วยเลย มนุษย์เหล็กอย่างนี้ยังเจ็บไปเลย
คุณคิดดูว่ามันแบบมันกรอบถึงขั้นไหน
จริงผมว่าความกรอบมันหลายมันหลายปัจจัยเหมือนกันนะ
ถ้าจำกันได้คือมันมีช่วงที่ดอสมุนได้แชมป์บูเนสติก้าติดต่อกันสองสมัยใช่ไหม
แล้วมันจะมีซีซั่นหนึ่งที่ฟอร์มดอสมุนแม่งดิ่งจนแบบจนหนีตกชั้นอะ
สุดท้ายคือตอนจบซีซั่นคล็อปต้องลาออก
ผมคิดว่าครอปน่าจะมีประสบการณ์หรือบทเรียนหรือการถอดบทเรียนจากตอนคุมดอร์ทมุนด์มาแล้วอะ
แต่สุดท้ายผมว่า เหมือนจะไม่ว่ะ
แล้วประกอบกับพออายุหลักสามการฟื้นฟูของร่างกายมันแย่ลงเยอะ
แล้วโห มันใช้พลังไปเยอะมากแล้วมันก็เลยอาจจะเริ่มส่งผลในฤดูกาลนี้ก็เป็นไปได้นะ
เพราะว่าถ้าปีลิเวอร์พูลได้แชมป์ถ้าเราสังเกตให้ดี
นักเตะแต่ละคนมันอยู่ช่วงพีคหมดเลยนะ

เบอร์จิฟันไดมาเน่ฟรีมิโน
มันอยู่ในช่วงท็อปสุดของของฟอร์มการเล่นอะ
ซึ่งจริงๆแล้วอะปัญหาเรื่องนี้มันก็น่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่เป็นแชมป์เนาะ
ที่เป็น แชมป์เนี่ยตอนนั้นที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ได้เพราะว่ ใช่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

มันไม่มีใครการซื้อใครเพิ่มมันไม่ได้มีการขยับอย่างเป็นนัยยะ เลย
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เฮ้ยเนี่ยสองสามปีจากจากแชมป์เนี่ย มันไม่ได้ขยับอะไรขนาดนั้น
และเป็น world class คนเดียวที่ครอปซื้อนะสำหรับผม

นอกนั้นคือคือเกือบจะ work อะเฟอร์จิฟันได้เนี่ยไม่นับใช่ไหมอาริซองก็เกือบเกือบจะแต่ก็ยังไม่
แต่ก็กว่าจะปรับตัวได้กว่าจะเล่นได้ก็ใช้เวลาสักพัก
ผมว่าเละกว่านี้แน่นอน เชฟของทีม ก็เป็นไปได้
แล้วที่ที่เห็นชัดเจนคืออะพอพูดถึงเรื่องกองกลางพี่ตุล
แต่หลังจากที่เขาไม่รู้ถึงจุดเปลี่ยน
เขารู้สึกว่าเหมือนเหมือนกองกลางทั้งแผงอะ
การยืนผิดที่ของเขาการไม่แม่นเหมือนเดิมเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้ว
แต่ได้ไปบอลโลกนะ แล้วไปบอลโลกเล่นดีนะ
อันนี้คือผมผมพูดเลยว่าผมเคยด่าไว้ว่าเอามันไปทำไม
มันเห็นชัดว่าเฮ้ยมันไม่มีจริงว่ะ
มันก็เลยมันก็เลยแล้วผมว่ากองกลางอะเป็น
แต่ว่ามันคือมันคือท่อน้ำเลี้ยงทุกอย่างนะมันคือตัวสกรีนทุกอย่าง
แต่ว่าตอนสวนกลับอะกลางสกรีนนะกลางช่วยนะ
มันมีผลแล้วการเปลี่ยนหน้าสิ่งที่เห็นคือความเข้าขาชัดเจนเลย
เขาเล่นไม่เข้าขากัน ใช่คือตำแหน่งตำแหน่งต้องบอกอย่างนี้ครับ
มันต้องทำงานด้วยกัน ขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ อืม
การการต้องจูนอะแล้วตอนเนี้ยไอ้ฝั่งซ้ายลิเวอร์พูลอะ
โอ้มันมันหน้าไม่ซ้ำเลยนะ มันหน้าไม่ซ้ำ อืม อืม
มันแบบทำให้นักเตะที่เป็นตัวหลักอย่างล็อบโบ้อย่างเงี้ยเขาก็ต้องเล่นลำบากเหมือนกัน
ซึ่งอย่างที่บอกส่งผลจากที่พี่ตุ๋นพูดว่าสิบเอ็ดตัวเล่นของลิเวอร์พูลตอนนั้นมันไม่เปลี่ยนไง
มันแทบจะแบบ มันมันรู้มันเข้าขา แต่ตอนเนี้ยพอสิบเอ็ดผู้เล่นมันสลับไปเรื่อยๆมันก็เริ่มมีงงอะไม่ต้องอืม
เพราะว่ามันไม่มีเพื่อนที่รู้ใจขนาดนั้น อะไรอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลหมด ใช่
เรามองอย่างนี้ด้วยเรามองว่าคือจริงๆแล้วอะ
เพียงแต่ว่าไอ้ภาพรวมของทีมอะกองกลางจริงๆมันสำคัญมากนะ
แต่ว่าในจังหวะที่บอลมันมาถึงเขาเนี่ย
สมัยก่อนตอนที่ทีมยังดีๆอยู่เนี่ยมันไม่มาแบบนี้ไง
มัน จะมี กองกลางช่วยอยู่ แล้วแบบว่า กองกลางเนี่ยปิดทองหลังพระมากๆเลยอ่า ช่วยสกรีนหน่อย อืม
ทั้งจะว่าไปก็ทั้งรุกทั้งรับก็ใช่
มันเป็นส่วนที่เอ่อ เหมือนจะไม่ได้ทำอะไรนะแต่เขาทำหลายอย่าง มากๆ อืม
แล้วมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งซึ่งเราก็ยังหาคนมาเติมตรงนั้นไม่ได้
ใช่เลยนี่คือตัวสำคัญเลยนะ
คือทุกคนมันมีความเป็นผู้นำสูงมันเลยจัดการในแต่ละตำแหน่งได้
มันจะมีช่วงก่อนโซชา นักเตะที่เป็นแบบเหมือนกัปตันทั้งในและนอกสนามมันไม่มีเลย
มันไม่พอแล้วไอ้พวกเด็กรุ่นใหม่ที่ที่มันโตขึ้นมาแล้วอยู่กับทีมอะ
มันเจอนักเตะที่แบบ คือ เทียร์ของนักเตะอะมันมันมันแทบจะชนกันเลยอะ
นั่นแหละครับเอ้ยอันนี้ผมเรสอีกประเด็นหนึ่ง
มันเกี่ยวข้องกับเจ้าของไหมเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเนี่ย คิดว่าคิดว่ายังไงฮะ

เราคิดว่ามันก็เกี่ยวอย่าง น่าจะมีอย่างน่าจะมีนัยสำคัญเหมือนกันเนาะ อืม

แต่ว่าเราคิดว่าถ้าพูดถึงเจ้าของทีมเนี่ย เอ่อในอนาคตอีกไม่นานเขาอาจจะลงทุนใหญ่เป็นครั้งสุดท้ายก็ได้นะ
นี่แบบมองอย่างมีความหวัง เป็นการทิ้งทวนเพื่อให้ขายทีมได้มูลค่าแพงขึ้น อืม

เช่นการลงทุนซื้อกองกลางดีๆให้สักหนึ่งหรือสองตัวอะไรเงี้ยจากที่ก่อนหน้านี้มันแบบ
คือเราก็คิดว่าเออ มันเป็นแค่เรื่องเงินไหมเหรอก็อาจจะไม่ใช่นะ

อืม มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรเราก็เราก็ไม่รู้
แต่ว่าเป็นที่คล็อปมันก็คงไม่ขนาดนั้นมั้ง เออ
คือคอปดื้อรู้ว่าคอปดื้อแหละแต่ว่าคอปก็คงไม่ดื้อถึงขั้นแบบ
ก็เห็นอยู่มันไม่มี ที่เหลือมึงลงไปเตะเองแล้วล่ะ ใช่
ก็ไม่เข้าใจว่าเออทำไมมันถึงไม่มีกองกลาง
ซึ่งโอเคปรัชญาของคอปคือไม่ panic buy อยู่แล้วอันนี้เข้าใจ
แต่ว่ามึงไม่แพนิคแต่มึงก็ควรจะแบบ
แอคทีฟกว่านี้ หน่อยป่ะนี่ คือแบบเฮ้ยมันไม่มี แล้ว เอออืม เออ
ถ้าจะย้อนมาตอบคำถามอีกรอบก็อาจจะบอกว่า
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงจะ เอ่อเกิดจากเจ้าของทีมได้อะไรเงี้ย

คือจริงต้องบอกอย่างนี้ว่าค่อนข้างประทับใจกับเฟนเวย์มาตลอด
จนกระทั่งเรื่อง เรื่องซุปเปอร์ลีกเรื่องช่วงช่วงโซนนั้น
ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอะไรกันเกิดขึ้น
คือผมว่าเขาบริหารทีมได้ค่อนข้างโอเค
จริงผมชอบนะเรื่องการบริหารเพดานค่าเหนื่อยอะไร
ผมไม่รู้สึกว่าเป็นปัญหาเลย
ก็มีแซวบ้างแต่แค่รู้ว่าเฮ้ยเขาทำธุรกิจได้ค่อนข้างโอเค
เขาไม่ทำให้ทีมมันเฟ้อขนาดนั้น
แต่ว่าพอหลังเขาก็เริ่มเพี้ยน
ก็เลยตอนนี้มันเดาเกมไม่ได้ว่าเขารู้สึกอะไรอยู่

การไม่ไม่ให้เงินซื้อกองกลางหรือเปล่าเนี่ย

ก็เป็นเรื่องประเด็นเหมือนกันที่ อาจจะมีส่วน
แต่แต่เราคงไม่รู้ว่าส่วนนั้นมันคืออะไรจริง อืมเพราะว่า ใช่
อาจจะต้องรออีกสัก ห้าหก ปีข้างหน้า
อาจจะมีคนมาพูดว่า ตอนนั้นลิเวอร์พูลเกิดอะไรขึ้น อาจจะมีคนมาแฉ

มีประเด็นกองกลางมีอายุเยอะ

เป็นไปได้ไหมว่า ทั้งหมดทั้งมวลมันรวมกัน
มันคือการหมด passion ของของการเป็น

มันไม่หมายถึงตัวครอปหรือว่าทั้งทีม

เราคิดว่าคือตอนก่อนหน้านี้
ตอนที่ปีที่เป็นแชมป์จนถึงคาบเกี่ยวกัน สองสาม ปีนั้นน่ะ

พอสักพักหนึ่ง นักเตะใจเย็นมาก

นักเตะเนี่ยจะมีทีมสปิริตที่ดีถึงขั้นเชื่อว่าเราจะไม่แพ้ อื
คือต่อให้มึงยิงมา มึงมึงบุกมาไม่เป็นไร ใช่

จริงอันนี้ก็พูดเลยว่าโดนยิงแบบนาทีที่เจ็ดสิบ

อืม เออแต่ตอนนี้ไม่มี
เรามีโกขึ้นไปหม่งทำประตูเรายังมีมาแล้ว เลยอะ เออ ใช่เออ

แต่ว่า มันดูพิเศษขึ้นมาทันที
ทั้งที่ก่อนนั้นเนี่ยแม่งคือเรื่องปกติ

ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักเลยด้วยซ้ำ มัน
มันมาจาก สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นไม่ลงตัวไหม
หรือว่ามันแบบเปลี่ยนหน้ากันบ่อยเล่นแล้วไม่ค่อยรู้ใจ
หรือว่าฟอร์มของทีมไม่ดีทำให้นักเตะเองก็ขาดความมั่นใจไปด้วย
ถ้าถ้าพี่ตุ๋นถามมาแบบนี้ผมว่าทุกอย่างประกอบรวมกันเป็นเรื่องนี้เลย

แล้วมันจะเอาพุทธตรงที่คำว่า หมดแรงหมดแรงใจที่จะเล่น

มันเลยกลายเป็นทีมที่แบบว่าพอโดนยิงก่อนปุ๊บเนี่ยจบ

พอโดนยิงปุ๊บเนี่ยคนดูยิ้มอ่อนเลยอะ
โกงความตายไม่ได้พิมพ์อันนี้ลงในหน้าฟีดตัวเอง มานานมากแล้ว

ต้องมีอะไรมาโมติเวทในทีมให้ให้บรรยากาศทีมมันกลับมาสู่แบบเดิม
จริงผมแอบหวังว่าหลังจากบอลโลกกลับมา จะเกิดสิ่งนั้นนะ
คือแบบเอ้ยมึงแยกแยกกันไปเลย เออแล้วมึงกลับมามึงแบบเฮ้ย เอาเว้ย ยังไม่เห็นใช่ไหม

เกมเจอเบรนท์ฟอร์ดมันมีตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจนี่ผมจดมาก็คือว่า

แล้วก็ยิงตรงกรอบเจ็ดครั้งเข้าสามลูก
อันนี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างเยอะมากเลยนะ อืม

คือเน้นคลองบอลเป็นหลักแต่เข้าทำนี่ไม่ไม่ได้เลยอะ

ขวางไปขวางมาซ้ายทีขวาที
เหมือนไม่รู้จะใช้คำนี้ถูกไหมมันเล่นแบบไร้จินตนาการอะ
ใช่ใช่ คำนี้เลยแหละ มันมัน ก็ถูก อืม
มันดูไม่นึกไม่ออกว่าคุณจะทำอะไรกันต่อ
ทั้งนั้นที่จริงอาวุธเยอะมากนะเราลองคิดดูดีว่าแบบ
มันเยอะมากแล้วมันเกิดการไม่กล้า
มันเกิดการไม่ไม่ยิงไกล มันไม่เกิดการแบบอ่าใช่
เล่นลูกที่แบบเหนือธรรมชาติ
มันจะรอจังหวะที่แบบอีกนิดเดียวมึงก็เลี้ยงเข้าโกแล้วอะ
มันถึงจะยิงนึกออกไหมมันมันแบบต้องเป๊ะขนาดนั้น
มันเลยไม่มันเลยไม่เกิดความแบบ เอาเว้ย
เว้ยอะเออมันไม่รู้จะพูดคำไหนอะมันไม่มีสิ่งนั้นเกิดขึ้นใช่
แล้ววันนั้นเนี่ยแต่พูดพูดในฐานะแฟนบอลนะ
เราก็จะมองว่าถ้าเล่นได้แบบวันนั้นนะ
ถ้าเกิดเจอทีมอย่างเบอร์ลี่เนี่ยรับดีๆ
โยนสวนตูมเดียวเผลอๆวันนั้นก็แพ้เบิร์นลี่เหมือนกันนะ อืม
ตอนนี้ปัญหามันมันคือไอ้นี่ไปแล้วอะ
ผมผมกำลังมองมันอย่างนี้พี่ตุ่นผมกำลังมองว่า
มันมันอาจจะต้องใช้วิธีการคือ เปลี่ยน หัวใจหลักอะ
ผมไม่รู้อะไรคือหัวใจหลักแต่ต้องเป็นหัวใจหลักอืม
ในการ โมติเวต เรื่องเนี้ย ให้มันเกิดขึ้น
คือตอนนี้มันเหมือนกับ สังกะตายผู้เล่นทุกอย่างมันสังกะตาย
แล้ว คนที่เคยเก่งมันก็จะไม่เก่ง
เพราะว่ามันอยู่สภาพแวดล้อมของคนสังกะตายไปเรื่อย
ทีนี้ผมว่าปัญหานี้มันคือการกัดกินภาพรวมทั้งหมด
ซึ่ง พูดอาจจะเวอร์แต่ผมว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อจูดมา
จริงผมเชื่อว่านั่นคือสิ่งไม่รู้ผมรู้สึกว่ามันคือแบบ
เหมือนเหมือนกันปักทงบางอย่างว่าเฮ้ยกู เอาจริง อืม
ผมรู้สึกอย่างนั้นนะอาจจะแบบดูเวอร์แต่ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงว่า
ถ้าได้จู๊ดมามันจะมีแรงกระตุ้นบางอย่างที่ทำให้ ทุกคนกลับมามีชีวิตชีวา
คือตอนนี้มันเหมือนแบบโดนดึงหัวใจออกไปไหนไม่รู้ทุกคนเป็นซอมบี้
ทุกคนไม่ได้ไม่เก่งผมพูดมาตลอดว่าลิเวอร์ฟูลไม่ได้ฟอร์มตก
แต่ลิเวอร์พูลไม่มีใจเล่น นั่นคือ ปัญหาต่างหากว่าแบบ อืม

เสริมไปนิดนึงว่ามันอาจจะต้องเริ่มการถ่ายเลือดอะ
แต่ว่าไอ้การถ่ายเลือดเนี่ยมันอาจจะไอ้คำว่าถ่ายเลือดอะมันคงไม่ใช่แบบถ่ายพรวดเดียว
แล้วเอาเอาของใหม่มาเอาของ เก่าออกไปอะไรเงี้ย อืม

ซึ่งมันอาจจะต้องยอมรับความจริงนิดนึงว่า
เราจะห่างหายจากความสำเร็จไปอย่างน้อยๆปีหรือสองปี อ่า
เพื่อให้กระบวนการอันเนี้ยมันเกิดขึ้น
อาจจะต้องมีคนออกไปแล้วก็มีคนเข้ามาทีละคนสองคน
มันคงไม่ใช่แบบเข้ามาพรวดๆเหมือน Forest มันคงไม่ใช่แบบนั้น อ่าอ่า
อีกอย่างคือฟุตบอลสมัยนี้มันยากด้วยคือ
เขาก็บอกว่าด้วยตลาดนักเตะมันเป็นอย่างนี้
การซื้อราคามันสี่สิบหกสิบเจ็ดสิบอย่างเงี้ยต่อคนอะ
มันเป็นไปได้ยากมากที่จะแบบจะถ่ายได้แบบรวดเร็วอะ
ผมซึ่งผมว่าลิวภูก็น่าจะประสบปัญหาประเภทเดียวกัน
เขาก็แบบไม่ไม่ได้เป็นกลุ่มทุนที่แบบ ทุ่มอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว
เขาจะค่อนข้างคิดนิดนึงในการลงทุนเลย
ซึ่งมันก็อาจจะต้องใช้เวลาอาจจะไม่ใช่หนึ่งถึงสองตลาดนะไม่ใช่หนึ่งถึงสองปี
อาจจะแบบนานกว่านั้นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยสำหรับลิเวอร์พูลนะ อืม อืม อืม
ผมว่าผมผมเห็นด้วยกับพี่บอยกับพี่ตุ๋นแหละว่า ต้องรอครับ
แฟนบอลลิเวอร์พูลต้องรอแหละหลังจากนี้มันคง เก็บบอลถ้วยไปก่อน เออ
เก็บบอลถ้วยไปก่อน อืมแชมป์ ถ้วยเล็กถ้วยใหญ่เอาไปก่อน
ลีกอาจจะยาก ยากเพราะว่า โหเราถ้าเราเห็นตอนที่เรา ยากนะ
วันที่เราประสบความสำเร็จมันนั่นขนาดเราแข็งแกร่งขนาดนั้นอะ
เรายังได้แค่ครั้งเดียว แล้วเราไปแบบไปพลาดเป็นรองแชมป์ไปพลาดแต้มเดียวบ้าง
บอคอแตกอะอยู่อีกตั้งหลายครั้ง แล้วถ้าเราไม่เคี่ยวขนาดนั้นอะ
ขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลอะชัดเจนแมนยูก็กำลังกลับ
ก็ก็เขาก็กำลังเสริมตัวที่ผมว่าเสริมตัวถูก

แต่เราเนี่ยยังไม่เห็นความเคลื่อนไหวอย่างนั้นเลย
นั่นคือปัญหานั่นคือปัญหาที่แบบโหถ้า ถ้าตลาด ถ้าตลาดปีใหม่เนี้ย
ผมว่าเขาอาจจะ อาจจะขยับเป็นบางตัว
แต่ไอ้บางตัวนั้นผมมองว่ามันต้องแข็งแรงไงมันต้องขยับแล้วมีนัยยะ
มันถึงจะคาดหวังว่าเออฤดูกาลหน้าอาจจะ comeback
ปีหน้าก็ยังแค่ประคอง
ซึ่งเป็นไปได้อยู่ เ พราะว่าถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเราไปลุ้นจูดเนี่ย เออ
หรือว่าไปลุ้นคนอื่นๆที่เป็นเบอร์ต้นๆกว่านั้นน่ะ
มันจะมีความเสี่ยงว่าถ้าเกิดคุณย้ายมาตอนมกราเนี่ย
เราคิดว่าอาจจะมีความเป็นไปได้มากกว่า

ก็เนี่ยแหละก็เลยหลายคนเนาะ
ทั้งสำนักข่าวต่างประเทศเองแล้วก็ของของของไทยเองด้วย
ที่ผมหมายถึงอะผมอยากได้ไซส์อย่างเงี้ย ไซส์ อืม
โด เอ่อเนเวสอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันมันมาแล้วมันเห็นเลยว่า อืม

เห็นชอบนักเนี่ยชอบ ชอบขึ้นนัก เออ ขึ้นเหลือ
เอาไปเล่นกลางอาจจะได้จบจบ
นะก็ โอ้ไม่รู้จะบ่น
คืออย่างนี้สุดท้ายที่เราคุยมาทั้งหมด
อย่างอย่างที่บอกครับมันหาเหตุผลจริงๆไม่ได้หรอก
มันหาเหตุผลที่ตอบว่าเนี่ย
แต่สิ่งที่วันนั้นคุยเพลินพี่พี่แจ็คเล็ก
มาอัดรายการจับยามสามแต้มอีกรายการหนึ่งของเราก็

เหมือนคนแบบคนมันดวงแตกมันทำอะไรก็ผิดไปหมด

คือคือเรามานั่งวิเคราะห์กันเงี้ยกับพี่ตุ่นกับพี่บอยเงี้ย
มันก็เห็นแต่ข้อไม่ดีอะหลังจากที่เราเห็น ไปแล้วอะ อืม
แรกที่มันล้มมันคืออะไรไงเออมันมันก็หาเหตุผลไม่ได้หรอก
แต่ว่าโอเคภาพรวมตอนนี้ ค่อนข้าง

จนถึงขั้นเปลี่ยนผู้จัดการทีมเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ที่ยอมรับได้

ที่ไม่แปลกแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อการเป็นผู้จัดการทีมชาติ
นั่นคือสิ่งที่ผมเสียว
นี่ผมผมถึง ถามพี่ตุล หรือเขาอาจ จะไปสเปนอะไรอย่างงี้ไหมผมว่าไม่ ผมว่าไม่ ผม ว่าครอป ผมว่าครอป คุมทีมชาติเท่านั้น โอ้ยเออเราว่าไม่ อื
แต่ก็ไม่รู้แต่ว่าแค่แค่รู้สึกว่าความรู้สึกว่าถ้าคล็อปออกจากลิเวอร์พูลน่าจะไปต่อทีมชาติ
ใช่ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เอ่อพูดถึงการออกไปเนาะมันก็เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นได้นะ
เกิดขึ้นได้ ง่ายมาก แต่ผม แค่ยังยังไม่อยากให้เป็นฤดูกาลนี้
คือเรามองว่าทีมอะทั้งหมดอะตกต่ำจริงแต่ว่ามันไม่ได้ตกต่ำถึงที่สุด

คล็อปก็จะเหมือนที่บอกดอร์ทมุนด์หรือเปล่า เออแบบตัดสินใจลาออกซึ่ง อืม
ซึ่งโอเคลาออกตอนนี้ คนที่อยากได้ก็คือทูเคิลผมนะ ผมอยากได้เขามาก โอ้

ซึ่งถ้าถ้าเกิดเป็นแบบครอปปลดครอปแล้วทูเคิลเข้านี้มันจะเป็นเรื่องตลกมากเลยนะ
น่าสนใจนะ เออมันจะเป็นเรื่องที่แบบไอ้สองคนนี้มันนัดแนะอะไรกันไปเนี่ย ใช่

อืม นะครับ เออ หมดแรงอะหมดแรงแล้วเนี่ย
บ่นทีมตัวเองจนหมดแรงจริงๆบ่น บ่นแทบเขาเรียกอะไร
เนี้ยกลางไม่มีเลยอะที่เขาเขามีมีมเห็น
ตรงกลางสนามของลิเวอร์พูลไม่มีเสื้อสีแดงเลย

คือวันนั้นที่ดูเนี่ยเราก็รู้สึกว่า
ลิเวอร์พูลมีความจัดชุดใหญ่แล้วนะ
ที่ไม่ใหญ่แบบเต็มเต็ม
บุ๊บนี่แบบเหมือนเหมือนรอที่จะหนีตกชั้นอยู่เหมือนกันนะ
ใช่แล้วแบบกลายเป็นแบบว่า โหตัวแบบนั้น

ผมบอกเลยผมดูแค่ครึ่งแรกครึ่งเดียวนะ

แล้วก็แบบ มันไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยอะ
ผมก็คิดว่ามันจบ สามศูนย์ หรือจบ หกศูนย์ หรือจบ สี่ศูนย์

ปิดเลย ซึ่งซึ่งผมมาฝากถึงแฟนแมนยูเลยนะ
ว่าพวกคุณไม่ใช่เพื่อนรักผมแล้วผมให้เชลซีเป็นเพื่อนรัก
อันนี้อยู่ด้วยกันนะ โอ้เชลซีอาการหนักพอกัน
แต่เชลซีขยับบ้างแล้วนะ โอ้ยเขาอยาก

เป็นตัวที่ไม่ได้น่าซื้อขนาดนั้น

เพราะว่า มันก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่เชลซีต้องการในตอนนี้ผมมองอย่างนั้นนะ

ที่อ่านมาคือแมนยูไม่ได้ต้องแมนยูต้องการกองหน้าแบบตัวเป้าจริง

เสร็จก็คือสิบแปดล้านยูโรกลม

ซื้อได้เลยอะ ซื้อตัวใหม่ได้เลยอะ
ใช่โดยที่ไปซื้อแบบตัวที่เกรดลองลงมาแล้วเล่นตัวเป้าที่ต้องการได้
มันคุ้มกว่าในระยะยาวในระยะสั้นไม่ใช่ระยะยาวระยะสั้น
มันไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าแบบปิดบัญชีแบบที่แมนยูต้องการอะ
ไม่ได้พอดีกับแมนยูไนเต็ดอะ อ่าไม่ fit in กับแมนยูขนาดนั้น
ก็มาลุ้นว่าว่านั่นแหละเพื่อนรักเพื่อนรักคนใหม่ของเรา
เชลซี นี่น่าจะ เหนื่อย เหนื่อย หน่อย ว่าจะ ซื้อมา มาถูกตำแหน่งหรือเปล่ามา อะ
งี้สุดท้ายคิดว่าตลาดหน้าร้อนอยากได้ใครดีกว่า
คือมันยังเร็วไปที่เราจะมาคุยกัน
แต่ว่าเคยถามโดยส่วนตัวของพี่ต้ากับพี่ตุ่น
อยากจะ ได้ใครมาเสริมทีม
คือซึ่งน่าจะอยากได้อยู่แล้ว ลองเป็นคนอื่น

ก็เป็นตัวที่ทุกคนต้องการกันเยอะ
แล้วจริงๆ ถ้าเป็นไซเซโดมาเราก็ไม่ได้รังเกียจนะเรา
เราคิดว่ามันอาจจะขยับไปเป็นกำลังหลักได้ใน อนาคต ด้วย อือ หือ
ในสภาพกองกลางเหมือนที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้นะ อือฮึ

คือเรารู้สึกว่าเกรดนี้แหละที่ควรเอามา

แต่ในความหมายคือเนี่ยเกรดประมาณเนี้ย

คือถ้าใช้เงินเบ็ดเสร็จ หกสิบเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ในหน้าหนาว
ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แย่ไม่ได้ แย่ อ่าใช่ใช่ ก็ก็เนี่ย
ผมว่าได้สองตัวตรงกลางแน่

ก็มันยังมีผมว่าหน้ากับหลังเนี่ยพอแล้ว
เติมกลางสักสองคนมันก็จะทำให้ลูกปูเล่น เล่นได้ได้มีประสิทธิภาพขึ้นอะ
ดีขึ้นหรือเปล่าเราอาจจะไม่รู้ นะครับแล้วก็ อะถ้าถามตอบคำถามเดียวกันเนี้ย อืม
คืออยากได้ใคร ผมก็ยังไงก็ต้องเป็นกองกลางเนาะ
ผมอยากได้ แฟรงกี้เดยอง โอ้โห เอาแบบนี้คือหลับตาเลือกไม่เคยมีข่าวไม่อะไรเลยนะ
อ่ามันยังตำแหน่งมันยังขาดมันยังโวอยู่
เออแต่เนี่ยลิเวอร์พูลต้องการตัวแบบนี้
ในในวิธีการเล่นเกมลุกและใน ในการไม่จำเป็นต้องเด่นของเขาอะ
มันสตาร์กว่านั้นหน่อยนึง มันมีความสตาร์กว่าอืม
เขามาเป็นเขามาเป็นตัวแบบตัวตัวหลักตัวปักหลักได้
ค่าเหนื่อยเขาสตาร์มากเลยนะ ค่าเหนื่อยเขาเจ็ดแสนเลยนะ ใช่ใช่
คือไม่หนึ่งไม่มีปัญญาซื้อสองไม่มีปัญญาจ่ายแน่แต่ว่าถาม

นะครับขอบคุณพี่ตุ่นที่มาร่วมบ่นกับผม เป็นแขกรับเชิญรายการ เอ่อ ครั้งครั้งแรกของรายการยินดียินดี มากครับ
กันก็หนุกดีเหมือนกันนะมันเป็นการพูดคุย เปลี่ยนบรรยากาศในการ ใช่ครับ สนุกสนานครับ
เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสชวนพี่ตุลมาอีกรอบนึง
เราอาจจะมาสรุปภาพรวมกันก็ได้ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง อะว่า
ที่เป็นนัยยะสำคัญแล้วกัน ที่เป็นนัยยะสำคัญของของตลาดหน้าหนาวตลาดปี ใหม่รอบนี้ เออ น่าจะไม่มีแรงทำช่วงนี้ นะครับอะก็ยังไงก็ฝากติดตามเรานะครับเหมือนเดิม เออ เอาเฉพาะแค่พรีเมียร์ลีกแล้วกันเนาะ เออถ้าเป็นลีกอื่นด้วยน่าจะเหนื่อย อืม
แต่ก็ก็กลับเข้ามาสู่บอล ฟุตบอลฟุตบอลปกติแล้วไม่ใช่ฟุตบอลโลกแล้วก็ก็กลับมา
เริ่มเริ่ม บ่นหน้าฟีดก็จะเริ่มน่ารำคาญแล้วตอนนี้ อ่า
จากจากเมื่อก่อนมันแบบบอลโลกมันเบาๆอะ
เออ บอลโลกมันไม่ค่อยขิงอะไร กันเท่าไหร่เออตอนนี้เออ
เพราะแบบมันมันก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปขิงอะใช่ไหม
ตอนนี้ก็กลับมาเริ่มแบบแซะกันเต็มไปหมดแล้ว
นะเพราะส่วนใหญ่บอลโลกมันก็จะแบบแนวแนวทางเดียวกันอะ
ทุกคนก็อยากเห็นเมซี่เป็นแชมป์อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
อยากเห็นเอ็มบัปเป้เพิ่งแบบ มันก็ไม่ได้
นั่นแหละครับก็ก็คิดว่ากลับมาดูบอลสนุกก็ฟังเรา

แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวให้พี่ตุลฝาก ช่องทางของพี่ตุลมีอะไรบ้าง

ครับผม ก็มีทั้งทางเว็บไซต์นะครับ
ครับก็ ติดตามงานทั้งของพี่ตุ่นและของบกคนอื่นๆได้

จะไปใจชั่วโมงกว่าแล้วนะครับก็

ผมพี่บอยพี่ตุ๋นลำรากันเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดี ครับ สวัสดีครับExtra Time Podcast เพราะ
รื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที